อีกเหตุการณ์หนึ่งนี่ก็ถือว่าใช้สติและไหวพลิบในการเอาชีวิตรอดมาได้เหมือนกัน
อันตรายเหมือนกันอันนี้เป็นผู้หญิงด้วยแล้วก็อยู่ในอาชีพที่เสี่ยงนะฮะ
วินจักรยานยนต์รับจ้างเราอาจจะมีข่าวแบบนั้นแบบนี้จะเป็นวินหรือเป็นแท็กซี่ก็แล้วแต่
เพื่อให้ช่วยกันตามตัวคนร้ายคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าลวงวินจอยอที่เป็นผู้หญิงวัยหกสิบสามปีให้เข้าไปส่งในป่าสวนปาม
แล้วใช้มีดจะจี้ชิงทรัพย์นะแล้วไม่ได้จี้ชิงทรัพย์ธรรมดาบอกว่าต้องฆ่าปิดปาก ค่ะ
ถ้าไม่ฆ่ายังไงเดี๋ยวป้าก็ไปแจ้งตำรวจจับผม จะฆ่าปาดคอฮะ
แต่ว่าคุณป้าวินจอยอเนี่ยก็ตั้งสติ บอกประมาณว่าเอาไหนจะฆ่าแล้วถ้าจะปาดคอก็อย่าปาดคอเลยมันกลัว

ก็เลยแกล้งตายค่ะคุณป้าเอามือบังมือที่ถูกมัดน่ะนะบังแล้วก็โอ้โห
เลือดไหลเยอะไงคนร้ายมันนึกว่าตายแล้วแกล้งตายเนี่ยเลยรอดนะ รอดมาได้นะนะ
แต่ว่ามันโหดเยี่ยมจริงนะครับแล้วทางญาติเขาก็โพสต์ภาพคนร้ายนะครับ
ที่ทำร้ายร่างกายพี่สาวของเขานะฮะน้องชายเขาโพสต์นะครับบอกว่า
คนร้ายก่อเหตุจะฆ่าปิดปากจี้ชิงทรัพย์จะใช้มีดปาดคอ
พี่สาวขอร้องว่าอย่าใช้มีดปาดคอเลยถ้าจะฆ่าเนี่ยเอาวิธีอื่นได้ไหม
อ่าแล้วคนร้ายมันก็เลยยอมนะครับใช้วิธีอื่นเอาหมวกกันน็อก
ทุบเข้าไปที่ศีรษะผู้เสียหายหกเจ็ดครั้งเลือดเนี่ยอาบเลยนะฮะ
แล้วก็แกล้งตายคนร้ายมันก็เอาจักรยานยนต์เข้าไปด้วย ค่ะ
คนนี้ฮะขี่หลบหนีไปเลยนะครับแล้วก็ได้เงินสดจำนวนหนึ่ง
มือถืออีกหนึ่งเครื่องนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นสามสิบกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปตามหาผู้เสียหายนะครับ
อ่าบ้านอยู่แถวหมู่สี่ตะบนห้างสูงอำเภอหนองใหญ่อ่า
แต่ไม่มีใครอยู่นะฮะผู้เสียหายก็คือคุณยายจอร์ดนะครับ
แถวนั้นเขาเรียกเจ๊จอร์ดนะฮะอายุหกสิบสามนะครับ
ชื่อจริงคือนางชูศรีแทร่โค ที่บ้านเนี่ยยังมีเสื้อวิน
จักรยานยนต์รับจ้างเบอร์สามแขวนอยู่นะครับ หลานชายของผู้เสียหายบอกว่า
อาเนี่ยบาดเจ็บนะมีร่องรอยฟกช้ำตามร่างกายหลายแห่ง
มือข้างขวาก็เป็นแผลต้องเย็บสี่เข็มตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
แต่ว่าลูกชายคนโตรับไปอยู่ด้วยที่บ่อวินศรีราชาเพราะว่าเป็นห่วง กลัวจะเกิดอันตรายอีก
ขณะที่วินจักรยานยนต์รับจ้างวินแยกหนองใหญ่
วินเดียวกับทางผู้ที่เขาถูกทำร้ายนะครับ บอกว่าคือวินเนี่ยที่เป็นเพื่อนวินด้วยกันเนี่ย
คุณลุงอายุเจ็ดสิบสองนะ บอกว่าหลังเกิดเหตุหวาดกลัวกันมาก
คือวินตรงหมู่บ้านตรงเนี้ยวินแยกหนองใหญ่เนี่ย
วินนี้มีแค่ห้าคัน แล้วทั้งห้าคันคนที่มาขี่วิน ค่ะ
เป็นผู้สูงอายุหมดเลย นะฮะเพราะเป็นวินในหมู่บ้าน นะ
จากนี้ไปคงต้องระวังตัวมากขึ้นแล้วคนแปลกหน้าเนี่ย
สงสัยคือถ้าเห็นคงต้องไม่รับไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย
แต่ยังไม่เจอตัวเขาเลย เพราะว่ามันไปเป็นมายังไง
ผมก็ไม่รู้เพราะว่าเขาไม่ขึ้นสารามาเป็นเดือนอะ
เขาวิ่งอยู่แต่ข้างนอกเขาวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปทุกคนไปทุกคนมา
มันเลือกไม่ได้แล้วจะไปทำอะไรกิน มันไม่มีมันไม่มีอะไรทำแล้ว
นิพพานเป็นรองภูมิกับการบอกว่าผู้ที่โพสต์
ที่เป็นน้องชายของผู้บาดเจ็บผู้เสียหายนะบอกว่าเหตุการณ์
เกิดขึ้นอยู่ใกล้กับพื้นที่โรงพักษพนใหญ่เนี่ยอ่า
อันนี้ขอชี้แจงนิดนึงว่ามันก็ไม่ใกล้อืม
เพราะว่าพื้นที่อำเภอหนองใหญ่สภาพส่วนใหญ่เป็นป่า
มีไร่มันสำปะหลังมีป่ามีสวนยางพาราอ่า
มีพื้นที่เปลี่ยวเยอะจุดเกิดเหตุอยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่ง
ตะบลหนองใหญ่ ห่างจากโรงพักห้ากิโลเมตร อ่า ค่ะ
ซึ่งเป็นสวนปามทั้งนั้นนะครับเนี่ยฮะล่าสุดเจ้าหน้าที่รู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะครับ
คือนายศักดิ์นรินสุพรอายุยี่สิบห้าปี
ตอนนี้ไปขอสารอนุมัติหมายจับแล้วข้อหาคือชิงทรัพย์ผู้อื่นโดยใช้อาวุธ
และพยายามฆ่าผู้อื่นนะครับติดต่อไปทางญาติแล้ว
ญาติบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยตามตัวผู้ต้องหาให้มามอบตัวกับตำรวจ
เป็นลักษณะการชิงทรัพย์นะฮะโดยการหลอกลวงให้ไปส่งในที่เปลี่ยว
จากนั้นก็ได้ใช้ลงมือทำร้ายแล้วก็ชิงเอาโทรศัพท์มือถือเงินสดจำนวนหนึ่ง
แล้วก็รถจักรยานยนต์ขับหลบหนีไป นะครับทางชุดสืบสวนก็เลยได้ติดตามตัว
จนทราบชื่อที่อยู่แล้วก็ บ้าน ของคนร้าย
ปรากฏเป็นคนงานกรีดยางอยู่ในแถบอำเภอหนองใหญ่
แล้วก็ได้ได้คุยกับทางญาติพี่น้องแล้วก็รับปากว่า
ถ้าติดต่อผู้เสียหายผู้ต้องหาได้ก็จะนำมามอบตัว
นายศักดรินนี่ตำรวจตรวจสอบแล้วไม่มีประวัติการก่ออาทยากรรมนะฮะ
แต่มีประวัติเกี่ยวกับเรื่องของคดียาเสพติด เป็นคนอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี
อืมอ่าตอนนี้กำลังไล่ตามตัวอยู่นะฮะนี่คนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ